นักโทษชายถูกส่งตัวไปรับการรักษาอาการโรคความดัน
แต่ทีนี้คนนี้เขาเป็นคนที่เสี่ยงต่อเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย

รอผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่
แต่ปรากฏว่านักโทษชายรายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้ ค่ะ
ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหลบหนีไป
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตามตัวแล้วครับ
ถือว่าหนึ่งเป็นนักโทษชาย
และสองเป็นผู้เสี่ยงสูงต่อโควิดสิบเก้า
คือตอนผลยังไม่ออกไงว่าติดหรือเปล่า
ก็เลยกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดหนีแล้วไปในที่ชุมชน

ใช่นะฮะตำรวจต้องตามให้เจอโดยเร็วแล้วครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ
เฟซบุ๊คเรือนจำกลางระยอง
ได้ประกาศแจ้งข้อความแล้วก็รูปภาพนี้ฮะ
ผู้ต้องขังหลบหนีจากโรงพยาบาลบ้านค่าย
ระบุชื่อว่านชก็คือนักโทษชาย
ธวัชชัยฉัดทองอายุสามสิบปี
หากประชาชนท่านใดพบเห็นหรือทราบเบาะแส
กรุณาแจ้งทางเรือนจำกลางระยองโดยด่วนนะครับ

ผู้มนวยการโรงพยาบาลบ้านค่ายก็เปิดเผยนะครับว่า
คือนักโทษชายธวัชชัยฉัดทองถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำ
นำตัวมาเข้ารับการรักษาด้วยอาการป่วยโรคความดันนะครับ
และถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อโควิด สิบเก้า
ก็เลยนำตัวมาส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายครับ
เพื่อรักษาแล้วก็ต้องทำการตรวจหาเชื้อโควิด
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการตรวจหาเชื้อ
แต่ทีนี้ผลมันต้องรอไงคุณผลมันยังไม่ออก
แล้วก็เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นักโทษชายธวัชชัยเนี่ยนะครับ

ทะเบียน สองกไก่ขไข่ เจ็ดแปดสี่แปด ระยอง
ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่จอดไว้เนี่ย

ทั้งที่ยังสวมใส่ชุดคนไข้ของโรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ

ให้ประชาชนได้ทราบจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแส
หากพบเจอรถจักรยานยนต์คันนี้หรือถูกเอาไปจอดที่ไหนนะฮะ
จะได้แจ้งให้กับตำรวจได้ทราบนะครับ
ต่อมาตำรวจและเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางระยองได้ออกติดตาม
พยายามสกัดตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี
ขณะที่สื่อสังคมออนไลน์ก็ได้แชร์ประกาศของเรือนจำ
ให้ประชาชนในพื้นที่นั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับตัวนักโทษชาย
ธวัชชัยได้แล้วนะครับหลังจากขี่รถจักรยานยนต์ข้ามจังหวัดไปจนมุมที่จังหวัดจันทบุรี
สนิทมัจจโรนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดระยองก็เปิดเผยบอกว่าสำหรับนักโทษรายนี้ถูกจับกุมในคดียาเสพติด
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
แล้วก็เกิดอาการป่วยด้วยโรคประจำตัวก็คือโรคความดัน
ก็เลยนำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ระหว่างการกักตัวและรอผล
แต่ว่าหลบหนีไปเจ้าหน้าที่เรือนจำนะครับ
ได้ประสานทางด้านของตำรวจสพบ้านค่ายออกติดตาม
และประสานไปยังสพพื้นที่ต่างแล้วก็พื้นที่จันทบุรีด้วยนะครับ
ในการที่จะสืบหาท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ก็รับตัวกลับมาที่เรือนจำกลางระยองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านค่ายก็เปิดเผยบอกว่า
เรื่องผลตรวจโควิด สิบเก้า ของนักโทษชายธวัชชัยรายนี้
ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลบ้านค่ายแล้วนะครับว่า
ผลตรวจออกมาเป็นลบไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนั้นทราบว่านักโทษชายธวัชชัย
ก็ได้เสียแทร่งเขาบอกอย่างนี้ได้เสียแทร่งแกล้งว่าป่วยคุณ
ต้องการให้เจ้าหน้าที่เรือนจำนำตัวมาตรวจ
แล้วก็เขาก็คิดอุบายไว้แล้วล่ะว่าเขาจะหลบหนีนะครับ
ขณะหลบหนีก็ได้ไปแอบเปลี่ยนชุดของโรงพยาบาล
โดยไปหาชุดใหม่นี่ชุดใหม่ที่เขาใส่
ส่วนที่หลบหนีไปเขตจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับเขาจะไปหาเพื่อน
เพื่อนที่เคยร่วมเสพยาเสพติดด้วยกันนะครับแต่ก็ถูกจับตัวได้ซะก่อน
ซึ่งจะได้สอบสวนหารายละเอียดแล้วก็ดำเนินการเพิ่มข้อหาต่อไป
ก็คือสรุปไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะ
แต่การหลบหนีก็ต้องรับโทษต่อนะครับ